ด้านนี้ดิฉันขอตัดภาพพาคุณผู้ชมไปดูการอภิปรายไม่ไว้วางใจนอกสภากันนะคะ
มาตามนัดหมายค่ะกลุ่มไทยไม่ทนกลุ่มรามคำแหงรักประชาธิปไตย
และกลุ่มทะลุฟ้านะคะตอนนี้ร่วมกันจัดอภิปรายไม่ไว้วางใจนอกสภา
แล้วยืนยันบอกว่าการบริหารประเทศของพลเอกประยุทธ์นั้นล้มเหลวหมดสิทธิ์บริหารประเทศแม้แต่วันเดียวนะคะ
ติดตามบรรยากาศล่าสุดกับคุณสิริวัณรักษัตริย์ที่หน้ารัฐสภาค่ะเชิญค่ะ

คุณนัชพงศ์คุณวรพรค่ะแม้ว่าวันนี้จะมีการนัดชุมนุมของหลายกลุ่มนะคะ
กลุ่มราศดรตาลิบันที่นัดรวมตัวกันที่ห้าแยกลาดพร้าวและกลุ่มทะลุแก๊สที่นัดรวมตัวกันที่แยกดินแดงค่ะ
แต่ว่าการอภิปรายนอกสภาของกลุ่มสามกลุ่มนะคะไทยไม่ทนกลุ่มทะลุฟ้าแล้วก็กลุ่มรามคำแหงรักประชาธิปไตย
ก็ยังคงขึ้นเวทีอภิปรายปราศัยต่อเนื่องค่ะเดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศก่อนหน้าที่จะมีฝนตกลงมาก่อนค่ะ
ซึ่งการอภิปรายนอกสภาในวันนี้นะคะทั้งสามกลุ่มก็มาตามเวลานัดหมายค่ะ
โดยได้มีการขึ้นเวทีปราศัยนะคะ ชี้ให้เห็นถึงการบริหารงานของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ค่ะ
ซึ่งหัวข้อในการอภิปรายในวันนี้นะคะ
จะเป็นตัวแทนของกลุ่มทะลุฟ้านะคะ แล้วรวมถึงมีตัวแทนของกลุ่มไอลอว์ด้วยค่ะที่ได้ขึ้นเวทีนะคะโดยยืนยันว่า
แม้ว่าการลงมติในรัฐสภาวันนี้นะคะ ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจของพลเอกประยุทธ์ในครั้งนี้ พรรค รัฐบาลจะยกมือโหวตให้พลเอกประยุทธ์ได้อยู่ต่อนะคะ
ปกป้องและรักประชาธิปไตยนะคะก็ยังยืนยันที่จะไม่อยากให้พลเอกประยุทธ์

โดยเฉพาะการบริหารประเทศในสถานการณ์ที่
มีความล้มเหลวทำให้ประชาชนล้มตายเป็นจำนวนมาก
ท่ามกลางการระบาดของโควิดสิบเก้าค่ะ
ส่วนการอภิปรายณตอนนี้นะคะ
ไปดูภาพสดสดล่าสุดเลยค่ะ
หลังจากที่มีฝนตกมาก่อนหน้านะคะ
ก็แก่ทางแก่นำกลุ่มที่ปราศัยนอกสภาในวันนี้
ก็ยังคงขึ้นเวทีประสัยอย่างต่อเนื่องค่ะ
ท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมานะคะ
ล่าสุดก็เป็นการขึ้นเวทีประสัยของ
ก็ได้พูดขึ้นเวทีปราศัย
ย้ำถึงการต่อสู้ต่อสู้กับพระเด็จการ
โดยเฉพาะอาการบาดเจ็บที่ตาขวาของตนเองปอดค่ะ
ยังคงยืนยันว่าจะเดินหน้าฟ้องร้อง
บุคคลที่ทำให้ตนเองได้รับผลกระทบ

ที่ทำให้ประชาชนได้รับความเสียหายแล้วก็ล้มตายค่ะ
พงศ์คุณวรพรค่ะวันนี้นะคะทางกลุ่มสามกลุ่มที่มาปราศัย
นอกรัฐสภาในวันนี้นะคะก็ยังยืนยันนะคะว่าการปราศัย
จะเน้นหลักของการสันติไม่มีการก่อกวนหรือว่าทำให้เกิดความวุ่นวายค่ะแล้วก็จะยกเลิกสิ้นสุดการปราศัยอภิปรายซักฟอกนอกรัฐสภาในเวลา ยี่สิบนาฬิกาค่ะนี่คือบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นที่ด้านหน้ารัฐสภาค่ะศิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากรัฐสภาค่ะ